ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ได้เขียนไว้ในหนังสือแม่ครัวหัวป่าว่า
ขนมไทยที่มีส่วนผสมของฟองไข่มักจะเป็นของเทศ
เช่นทองกีบม้าเดี๋ยวนี้เรียกว่าทองหยิบ
และทองพยศซึ่งเดี๋ยวนี้เรียกว่าฝอยทอง
โดยเท้าทองกีบม้ายังเป็นชื่อของผู้ที่ถ่ายทอดการทำขนมหวานให้ชาวสยามอีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นขนมทองหยิบ ทองหยอดฝอยทอง ขนมทองโปร่ง ขนมผิง ขนมไข่เต่า ขนมทองม้วน ขนมสัมปันนี และขนมหม้อแกง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาช